กลับมาออนทัวร์ค้นหาร้านเส้นกับคุณน็อตกันต่อนะคะร้านนี้เขาได้สร้างสรรค์เมนูโดยการนำแกงส้มเมนูไทย
ต้นตำรับของคุณแม่ที่ทานกันมามากกว่าสี่สิบปี
เสิร์ฟคู่กับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศเกาหลี
กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวฟิวชั่นรสเข้มข้น
เรื่องราวจะเป็นยังไงตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยดีกว่าค่ะ

ร้านนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสถานที่ให้นักท่องเที่ยวและชาวชนบุรีเนี่ยนิยมมามากนะครับ
ด้วยการตกแต่งร้านสไตล์อิตาลีแบบนี้นะฮะถ่ายรูปออกมาก็สวยสดใสน่าดูเลยทีเดียวล่ะครับ
ที่สำคัญนะครับเมนูเส้นของร้านนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ
เป็นการผสมผสานระหว่างเมนูของไทยกับเมนูของเกาหลีมารวมกัน
จึงได้เมนูที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแปะซะ
พูดถึงชื่อเมนูปุ๊บกลิ่นของแกงส้มก็มาเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราเดินตามหากลิ่นแกงส้มดีกว่าครับ

สวัสดีครับ พี่เจี๊ยบพี่ฝนนะครับ สวัสดีค่ะ
เจ้าของเมนูก๋วยเตี๋ยวแปะซะ
ก่อนอื่นถามเลยก๋วยเตี๋แป๊ซะนี่มันเป็นยังไงครับ?
ก๋วยเตี๋ยวแป๊ะซะมันเป็นแกงส้มที่มีปลาทอดเป็นส่วนประกอบนะคะ
พูดถึงส่วนผสมของเมนูก่อนดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม

อันนี้เป็นพริกแห้งค่ะครับผมแล้วก็หอมแดง

กะปิน้ำตาลปี๊บน้ำปลาค่ะแล้วก็มีมะขามเปียกค่ะ
อันนี้คือเครื่องที่ใช้ทำตัวพริกแกงใช่ไหมครับ

เป็นกะปิจากคลองโคนนะคะคือกะปิคลองโคนเนี่ยจะจะเข้มข้นแล้วก็รสชาติดี

ส่วนผสมอื่นอื่นล่ะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ผักกระเชษต้องมีอันนี้อะไรมีกอ

ปลาทอดค่ะเป็นปลากระพงทอดค่ะ

ปลากระพงเวลาทอดมันจะกรอบนอกนุ่มในเนื้อมันจะอร่อยกว่าปลาอย่างอื่นนะคะ

ให้ไข่ต้มด้วยในส่วนของผักเรามีอะไรบ้างครับ

มะละกอก็จะมีทั้งดิบแล้วก็กึ่งสุกกึ่งดิบนะคะรสชาติมันจะได้กลมกล่อม อ๋อ

อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเส้น

เพราะว่าเส้นเกาหลีเนี่ยจะเหนียวนุ่มกว่าเส้นแบบอื่น

เส้นทั่วไปก็ลองมาหลายอย่างแต่มาจบที่ตรงเส้นเกาหลีนี่ค่ะรสชาติดี
อร่อยที่สุดว่างั้นเป็นการผสมผสานกันระหว่างเมนูไทยกับเกาหลี

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีหรือในภาษาเกาหลีใต้จะเรียกว่ารามยอนค่ะ
ซึ่งมีความแตกต่างกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยตรงที่ขนาดของเส้นเนี่ยจะหนาและใหญ่กว่า
เพราะความหนานี้เองนะคะที่ทำให้เส้นมีความเหนียวนุ่มไม่อืดแม้จะต้มเป็นเวลานาน
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยรามยอนของเกาหลีใต้ก็มีมากกว่า สองร้อย ชนิด
ทั้งแบบน้ำแบบแห้งเผ็ดมากเผ็ดน้อย
รสไก่รสเนื้อรสทะเลหรือจะรสแกงกะหรี่
ซึ่งยอดขายของรามยอนในเกาหลีนะคะ รวมๆต่อปีแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ล้านห่อ
คิดเป็นยอดเฉลี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบห่อต่อคนต่อปีนั่นเอง
แหมคนเกาหลีเนี่ยก็นิยมทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่แพ้คนไทยเลยนะคะเนี่ย

ก็คือมีพริกแห้งนะครับหอม กะปิเอาสามอย่างเนี้ยมาปั่นรวมกัน ครับ ครับ

ใช่แล้วก็ทำเป็นน้ำน้ำแกงส้ม
ครับผมอันนี้ก็คือเราโขกเรียบร้อยแล้วใส่ไปในน้ำ
ใช่ครับใช่เรียบร้อยครับอันนี้ก็จะใส่มะขามเปียก

ใช่ครับน้ำปลาหรือน้ำตาลก่อนก็ได้ครับเราใช้น้ำปลาก่อน
น้ำตาลมะพร้าวใส่ไปเรียบร้อยแล้วโอเคครับ

อันนี้ก็คนแล้วก็รอผักสุก

ก็คือยังไม่เสร็จครับก็คือแกงส้มเนี่ยมันจะมีอยู่นิดนึงก็ คือมันต้องทำข้ามคืนเนี่ยถึงจะอร่อยครับ

แต่ถ้าเกิดเวลาไม่พอเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ หก ชั่วโมง

เราพร้อมแล้วที่จะรับประทานวิธีการทำทำยังไงครับจัด เรียงจาน ครับ
ภาชนะที่เราใช้เราจะใช้เป็นแบบนี้นะครับ

ทำไมเราถึงไม่เอาผักกระเฉียดไปต้มกับตัวแกงส้มอะ
ผักกระเฉดนี่แค่โดนน้ำก็กรอบ

แล้วก็เอาส่วนประกอบของเครื่องมาใส่

ก็ตักน้ำแกงส้มที่เราได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
น้ำส้มร้อนๆนี่มันจะไปลวกผักกระเฉดให้สุกพอดีครับ

นี่ฮะเมนูก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแป๊ะซะ
แปะซะนะครับผม

ส่วนตัวแกงส้มนี่เรียกได้ว่ารสชาติแบบจัดจ้านเลย

อย่างที่บอกมันคล้ายกับกิมจิแกงกิมจิ

พอมารวมกับเส้นเกาหลีก็ไปด้วยกันได้เลย

แกงส้มแป๊ะซะที่ถูกต้องก็ต้องมีปลาทอดอย่างนี้

แรงบันดาลใจในการคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมา

คือเราอยากจะให้คนอื่นได้ทานของอร่อย

เรียกได้ว่าเป็นโอท็อปของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าใครมาก็ต้องให้คุณแม่ทำแกงส้มให้ทาน
ก็เลยลองเอาเส้นเนี่ยมามาใส่แล้วลองมาชิมดู
จากที่ลองนะคะก็จะมีเส้นเล็กเส้นทั่วไปนะ

มันก็ไม่ลงตัวเท่ากับเส้นเกาหลี
เนี่ยค่ะครับผมเพราะมันจะเหนียวนุ่มแล้วก็
มันจะดูดซับน้ำแกงส้มได้ได้ดีกว่า

กล่อมค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแป๊ะซะ ก็เลยลงตัวกลายเป็น
พูดถึงเมนูแกงส้มหรือแป๊ะซะแล้ว
ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าอาหารไทยเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ทำให้เราต้องไปสืบค้นเรื่องราวความเป็นมาของอาหารไทยมาฝากกันค่ะ
จากหลักฐานศิลาจารึกได้กล่าวเอาไว้ว่า
อาหารไทยมีจุดกำเนิดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะคะ
ไตรภูมิพระร่วงของพญาลิไทย
กล่าวถึงอาหารไทยในสมัยนั้นไว้ว่า

ส่วนด้านการปรุงอาหารก็ได้ปรากฏคำว่าแกง

จึงเป็นที่มาของคำว่าข้าวหม้อแกงหม้อนั่นเอง

ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาหลายชั่วอายุคน
กลายมาเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยยังไงล่ะค่ะ
นี่ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย แปดสิบห้าบาทเท่าไหร่ได้ปลาชิ้นใหญ่ ชามละแปดสิบห้าบาทค่ะ

คือของเรานะคะจะเน้นเน้นคอนเซปต์ที่ว่า
มีเงินแค่ร้อยเดียวก็มาทานชิลๆที่ร้านเราได้นะคะ
นั่งสบายๆกับเงินแค่ร้อยเดียวทานได้อิ่มเลยค่ะ
ร้อยเดียวอิ่มด้วยนะเพราะว่านี่ใหญ่มากเลยนะ
แถมว่านั่งห้องแอร์บรรยากาศดีแบบนี้ด้วยนะฮะพูดถึงคอนเซ็ปต์การตกแต่งของร้านบ้างดีกว่าครับ
เป็นคอนเซ็ปต์ยังไงครับ ของเราจะสไตล์อิตาเลียนนิดๆนะคะเป็นแต่งเป็นสีสันสดใสเราอยากจะเน้นให้เหมือนกับว่ามานั่งทานอยู่กับบ้าน
สบายๆนะคะแล้วก็มุมของเราจะมีถ่ายรูปเยอะแล้วก็สีสันสวยงามถ่ายรูปมาสวยค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะครับผม อ๋อมานั่งทานไปถ่าย รูปไป เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ ชอบถ่าย
ใช่ไหม แล้วก็แชร์ด้วยเนอะ ว่ามาทานร้านนี้นะฮะเมนูแบบนี้มีร้อยบาทก็สามารถอิ่มได้เหมือนกันนะครับผมเปิดร้านมานานหรือยัง ใช่ ค่ะ

เมนูนี้ เมนูนี้เพิ่งจะออกประมาณก่อนปีใหม่นะคะ
ไม่นานนี้เองเลยใช่ค่ะเป็นไงครับผลตอบรับของเมนูนี้
ดีมากเลยเหรอ ลูกค้าเขาว่ายังไงบ้าง ใช่ค่ะ
ก็เขาบอกว่าเออน้ำแกงส้มเราอร่อยไม่เหมือนใครเข้มข้น ค่ะ แล้วก็ดีมากอะค่ะ อืม
เขาก็ชอบกันก็เป็นเมนูยอดนิยมณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
รู้สึกไงบ้างครับพี่ฝนที่เมนูโอท็อปของที่บ้านเนี่ย
ที่คุณแม่เป็นคนทำแล้วถูกอกถูกใจคนในบ้านตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมาถูกอกถูกใจลูกค้าเราด้วยครับ

ก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้อยากให้คนอื่นนะได้ชิมของอร่อยๆเหมือนเราค่ะ
เหมือนที่เราชิมมานานก็คือทุกคนก็ชอบกันก็ภูมิใจมาก
ก็มีทั้งอาหารอิตาเลียน อาหารไทย มีกาแฟ มีเค้ก

วันธรรมดาเปิดสิบโมงเลิกสามทุ่มอะค่ะ
โมงเช้าถึงสามทุ่มมีช่วงเบรกตอนกลางวันไหม?

เปิดยาวทั้งวันเลยมีวันหยุดไหมครับ

เจอเจอธนาคารกสิกรอยู่ซ้ายมือ
ค่ะแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายมาตรงข้างธนาคาร

เข้ามาสักกิโลนึงอะค่ะจะเจอสี่แยกไฟแดงของเรา

บอกว่ามีของขวัญให้คุณผู้ชมเราด้วย

ก็คือถ้าเกิดว่าท่านคนไหนนะคะที่มาเอ่อเดินตามรอย

ถ้าสั่งเมนูนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวแป๊ะซะ
เราจะมีน้ำฟรีให้หนึ่งแก้ว

ขอบคุณพี่ฝนมากๆนะครับขอบคุณ ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ